เราไปต่อกันที่แมวจอมสนกันบ้างนะฮะแมวจอมสนนะ
คือมันวิ่งเข้าไปหลบในคอนโซลของรถกระบะครับคุณผู้ชม
หายังไงก็หาไม่เจอหากันเหนื่อยอะ
เจ้าหน้าที่กลุ่มจิตอาสาสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับเข้าช่วยเหลือลูกแมวนะฮะ
ที่มันติดอยู่ในคอนโซลรถกระบะอิซูซูคันนี้
สีเงินทะเบียนกไก่คควายเก้าเจ็ดสองอุตรดิตถ์ที่จอดอยู่บริเวณศาลปู่ก๊อกนะฮะตรงสะพานคลองวังเจ้า
แมวมันเข้าไปนอนตาแป๋วนี่นอนตาแป๋วเลย นะฮะอืม
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาร่วมชั่วโมงครับเพื่อรื้อตรงคอนโซลเนี่ย
เพื่อจะนำแมวอีกสองตัวนะครับที่มันหนีเข้าไปซ่อนอยู่ที่กล่องตู้แอร์ด้านหลัง
หลังเครื่องเสียงอีกนะครับเอาออกมาอย่างปลอดภัยเนี่ยครับ
งานช้างเลยนะ แทบจะลื้อรถกันเลย
เจ้าของรถบอกว่าเมื่อคืนวานนี้ฮะด้วยความใจดี
หลังจากมีคนเอาลูกแมวสามตัวใส่ถุงปุ๋ยมาทิ้งไว้ริมถนน
เธอขับรถไปฮะขับรถไปนะครับก็จะเอาข้าวไปให้สุนัขจรจัดบริเวณนั้นเป็นประจำอยู่แล้ว
พอไปเห็นถุงปุ๋ยอะไรดิ้นกุกักกุกักกุกักอยู่ก็เปิดดูเปิดดูเอาเจอแมวสามตัวสีน้ำตาล
ก็เลยอุ้มใส่รถแล้วจะพาไปเลี้ยงที่บ้าน
แต่พอมาถึงบ้านอ้าวยุ่งล่ะนะฮะ
เหลือลูกแมวตัวเดียวอีกสองตัวมันไปไหนอะคราวนี้
ก็เลยเปิดกระจกรถทิ้งไว้เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทเพราะคิดว่าลูกแมวจะซ่อนอยู่แหละ
จนเช้ามาก็ยังไม่เจอครับก็เลยขับรถไปทำงาน
แต่ตอนขับรถอยู่ เมียว เมียว เสียงมาจากในรถ
เลิกงานมาตอนเย็นโทรขอความช่วยเหลือเลยบอกเจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อย
มาหาแมวหน่อยโอ้ยมันแอบเข้าไปอยู่นู่นน่ะในกล่องตู้แอร์นะครับ
แต่ก็เอาออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ ครับ